ต่อกันเรื่องนักเรียนนักเลงนะคะที่เราเล่าไปสองวันแล้ว
ที่กรณีมีนักเลงกลุ่มแรก คว้ามีดแล้วก็สิบกว่าคนนะ อืม
วิ่งไล่คู่อริที่เห็นว่าขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาพอดี
วิ่งไล่ไปสักพักหนึ่งอุ้ยวิ่งกรูกลับมาหนี
รอดเอาชีวิตตายกันเต็มที่เลยเพราะว่าฝ่ายนั้นเขามีปืน
แต่เขามาเฉลยทีหลังว่าเป็นปืนบีบีกันนะคะเรื่องนี้เนี่ยคือมันต้องได้รับการแก้ไขไง
ครับ มันไม่ใช่ว่าใครผิดใครถูกใครเริ่มใครตาม แต่มันต้องแก้ไขทัศนคติ
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็นำเด็กอาชีวะสมุทรปราการนะมาจับมือเลย
แล้วก็ให้ปฏิญาณกันเลยบอกว่าจะไม่ก่อเหตุทะเลาวิวาสกันอีก
เนี่ยจากเหตุการณ์นี้ค่ะที่วิ่งไล่เขาสุดท้ายโดนเขาชักปืนบีบีกันขู่
หนีตายแทบเอาชีวิตรอดกันไม่หวาดไม่ไหวนะคะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเย็นวันจันทร์ในซอยบุญสิริ
ถนนสุขุมวิทอำเภอเมืองสมุทรปราการ เมื่อวานนี้พลตำรวจโทมนูเมฆหมอก
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางไปที่ห้องประชุมสภ.เมืองสมุทรปราการค่ะ
ไปร่วมประชุมแล้วก็บันทึกข้อตกลงการแก้ปัญหา รวมถึงการป้องกันการก่อเหตุทะเลาะวิวาทของนักเรียนด้วย
นำเด็กนักเรียนอาชีวะที่ก่อเหตุมาด้วยนะคะกว่ายี่สิบคนเนี่ย
เอาผู้ปกครองมาด้วยค่ะเอาผู้บริหารจากสามสถาบันมาด้วยค่ะ
มากันให้หมดรับรู้รับทราบกันให้ครบ วางกรอบมาตรการป้องกันการก่อเหตุทะเลาะวิวาทของนักเรียนทั้งสามสถาบันมันซะเลย
บรรยากาศหลังจากเสร็จพิธีเนี่ยนะคะ ก็ จะบอกว่ายังไงดีมันก็ดูดูดีนะ
ดูอบอุ่นใช่เพราะมันเป็นภาพของนักเรียนอาชีวะทั้งหมด
สามสถาบันอะ ครับ เขาจับมือกัน กอดกันด้วย เนี่ยเป็นภาพที่แบบว่า
เราไม่เห็นอะเนี่ยจับมือกันแล้วมากอดกันแต่ก็ไม่รู้ไงว่าทำแค่ตรงนี้ไหม อืม
นะคะแล้วก็มีการปฏิญาณด้วยว่าจะไม่มีเรื่องบาดหมางกันอีก
หลังจากนี้ทุกคนเนี่ยจะถูกนำไปขัดกล่าวจิตใจโดยการเข้าวัดปฏิบัติธรรม
แล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันสองวันค่ะ เชื่อว่าถ้าหากนักเรียนทั้งสองฝ่าย
สนิทสนมคุ้นเคยกันมากขึ้นอนาคตเนี่ยมันคงจะลดความขัดแย้ง
นำมาสู่การเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้สักทีนะคะ
เอาความสามารถเอากำลังที่มีเอาสติปัญญาที่มีไปช่วยกันทำให้มันเกิดเรื่องที่มันดีดีกว่า
คือการที่สถาบันต่างกัน
ไม่ใช่ว่าเป็นความขัดแย้งมันไม่ใช่นะ

อย่าคิดมากอย่าคิดเยอะนะคะ